พี่พี่มาในฐานะ ประธานกรรมการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิชนนะ
และอีกอีกตำแหน่งหนึ่งคือพี่เป็นผู้แทนรัศดรปวงชนชาวไทย

เราจะหา ความยุติธรรมให้กับทุกฝ่ายนะครับ
ไม่ต้องกังวลพี่รับประกันสัญญาว่า ทุกคนต้องได้รับความยุติธรรมและ
ได้ความชัดเจนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นใน ในเหตุการณ์นี้

เพราะฉะนั้นเราพี่พี่อยากเห็นวันก่อนที่จะให้ตำรวจทำงานนะครับ
ใช่ไหม ก็ระหว่างเนี้ย

กลับไปสู่สภาวะปกตินะครับ

เชื่อมั่นใน นิติ

เชื่อมั่นในตัว กรรมธิการนะครับ

ระหว่างนี้ถ้าเป็น เราจับมือถือแขนกัน
แล้วก็รอวันที่ ตำรวจบอกใช้เวลาอีกไม่นาน
ก็จะจะทำให้นะครับส่วนส่วนที่ถ้าสมมติในในกรณี
หากว่าไม่ได้รับความยุติธรรมยังไงเนี่ย

ก็เป็นไปได้ไหมว่าเมื่อกี้ผูกผูกเสี่ยวกันเนี่ย

แล้วพี่จะทำให้เรื่องนี้ให้น้องชมพู่ ได้รับความยุติธรรม
นะ ตอนนี้หนูยังไม่พร้อมจริงๆ

นะ ต้องรอให้เวลามันนานกว่านี้ก่อนเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น อืม
อย่างน้อยก็อยากให้ตำรวจจับคนร้ายได้ก่อนค่ะ จับคนร้ายได้ก่อน

แล้วระหว่างนี้เราคิดว่าเราจะพูดคุยกัน
ทิศทางที่แบบ ใช้ชีวิตปกติก่อนได้ใช่ไหม ก็ใช้ชีวิตปกติของใครของมันนะคะ
นะ เวลามันจะเยียวยาเองค่ะ นะแล้วพี่พี่ให้เบอร์แล้วเนี่ย

ก็อยากเห็นว่าเราเรา
ตอนนี้เรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยมัน

ค่อยอยากเห็นคนในหมู่บ้าน
อยากเห็นทุกคนจับไหมจับมือกัน
เหมือนก่อนที่จะมีเรื่องนี้นะครับ
เรายังไม่รู้ว่าใครเป็น คนทำนะครับ
แล้วน้องชมพู่ เสียชีวิตเพราะสาเหตุอะไร

แต่วันนี้ตำรวจลงมาพื้นที่เนี่ยเยอะมากนะครับ
แล้วก็ใช้สภาพกำลังงบประมาณลงมานะครับ
แล้วก็ไม่เคยเห็นคดีอย่างนี้มาก่อนนะ
ก็ต้องเชื่อมั่นเนอะยังยังไม่สามารถ
ที่จะจะจับมือซื้อแขนก็ได้

ก็ถ้าเป็นถ้าเกิดว่าเป็นการฝืน

ก็พร้อมที่จะคุยก่อนครับส่วนลูกไม่พร้อม

ตัวเรายังติดใจยังอะไรไหมครับลุงพลครับ ตัวเรายังติดใจยังอะไรหรือเปล่า ครับ ก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับถ้าประเด็นไหนที่ทาง
สงสัย ครับ ส่วนส่วนตัวแม่เนี่ยที่แม่ไม่พร้อมเนี่ยเพราะว่าอะไรครับแม่ ถ้าไม่พร้อมก็คือไม่พร้อมค่ะหนูไม่อยากจะเสแสร้งอะไรทั้งสิ้น อืมแม่แม่อยากถามอะไรลุงพลผ่านท่านศิระไหมอยากถามผ่าน ว่า อยากเห็นอะไร เอ่อถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจกันขอพูดกันข้างในครอบครัวดีกว่า ไม่อยากจะพูดผ่านสื่อมันดูไม่ดีค่ะ เออ
เยี่ยม เยี่ยม

ความเป็นคนที่เคยรู้จักมักคุ้นเป็นเพื่อนบ้าน
เชื่อว่าตายายจะเป็นผู้ปกครองลูกที่ดีได้ค่ะ เยี่ยม

มาเป็นเหมือนเดิมได้เป็นครอบครัวเหมือนเดิมได้ไหมฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องต่อไปนี้มันจะเป็นเรื่องราวต่อไป
จะเป็นยังไง ถ้ามันเป็นไปในแนวทางที่ดี
นะ
เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมไหม?

แล้วก็ ความหวังหนูก็อยู่ที่นั่น นะ
แล้วในวันนี้มีตำรวจทำงาน
การยุติธรรมเข้ามาช่วยแล้ว

งานนี้ก็จะพิสูจน์
โดยใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์หลัก

ก็ดีนะที่ที่ไม่ต้องไปพูดกับที่อื่น

ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ห่างเหินอะไรกันมาก
คือต้องให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปก่อนให้จับคนร้ายตัวจริงให้ได้ก่อน
ผมเชื่อว่าเวลาน่ะ มันต้องใช้เวลาครับเกี่ยวกับการเยียวยาสภาพจิตใจเรา
ต้องให้เกียรติเขาด้วยนะเพราะว่าเขายังไม่พร้อมที่จะคุยแล้วก็ ต้องเอาตาม ตามสิทธิ์เขา

ก็กังวลเรื่องการไปเก็บหลักฐานที่บ้าน
แล้วก็การไปทำอะไรบางอย่างที่เจ้าหน้าที่เขาทำ
แล้วเราไม่รู้ว่าเขามีสื่อความหมายอะไรบ้าง
แล้วคณะกรรมการพี่เข้าเข้ามาเนี่ย ครับ
คิดว่ามีความสบายใจมากขึ้นไหม
ก็ถ้าทางคณะกรรมาธิการติดตามคดีนี้ไปจนจนจบคดีความนะครับ
ผมเชื่อว่าตำรวจก็คงจะไม่ทำอะไรแบบ ง่าย
ก็ดีใจครับภูมิใจที่ท่านออกมาให้ความช่วยเหลือ

ก็จะทำให้ดีสุดสัญญาทั้งสองฝ่ายนะ
รู้สึกวันนี้บรรยากาศไม่เหมือนที่ในตามข่าวทางสื่อนะครับ
ประชาชนชาวบ้านพื้นที่เนี่ยก็ยังมีความรัก
ความเป็นญาติพี่น้องมีความกลมเกลียวกันอยู่นะครับ
ก็อยากให้สื่อสารไปทางที่

หมู่บ้านเนี้ยเขามีความรักกันอยู่แล้วมีความสามัคคีกันนะครับแต่ณวันนี้ เรา ทั้งแม่ของ น้องชมพู่เนี่ย ก็

ที่ไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับตามสื่อต่างๆเนี่ย ผมขอร้องเลยนะครับให้มาดูสถานที่ที่จริงนะครับและ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ
การที่จะนั่งเทียนวิเคราะห์บนโต๊ะเนี่ย หยุดได้แล้วนะครับหยุดหยุดหยุดได้การทำครับ
คือตรงนี้มันมันต้องถาม ทาง หลายๆฝ่ายอย่างเช่นผู้เชี่ยวชาญสองพฤติกรรมของของน้องชมพู่
แล้วก็คือทางคุณแม่นะครับก็เดี๋ยวตำรวจเขาจะดำเนินการ สอบอีกทีเนาะ
แล้วก็ไปสอบเรื่องของผู้เชี่ยวชาญในด้านด้านที่เขาเขาชำนาญการเรื่องนี้ครับ

มีมีมี ไม่รู้ครับ ขอใส่จิตนะครับใส่จิตหน่อย กับพี่ เรา ท่านศิลานั่ง
เรานะ แล้วก็ให้ความมั่นใจว่าสสจะทำหน้าที่

นะทำให้ดีสุดนะ นะ แม่น้องชมพู่ นะขอขอเป็นเพื่อนนะขอเป็นเพื่อนเป็นพี่นะแล้วก็เป็นผู้
ในคดีนี้นะครับ ให้ให้ความมั่นใจให้สัญญา ว่าสสจะทำให้ดีที่สุด